ถามว่าแล้วมินนี่ตอนนี้อยู่ไหนอยู่สิงคโปร์

คนก็ไปตรวจสอบกันดูว่าเอ๊ะมินนี่
อายุน้อยร้อยเว็บ
เขาเป็นเจ้าแม่เว็บพนันออนไลน์
เล่าคร่าวแล้วว่าเธอก็มีครอบครัวเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนกับนักการเมืองท้องถิ่นอยู่ที่เลยใช่ไหมคะ
แต่ไปดูไลฟ์สไตล์ดูชีวิตการใช้ชีวิตของมินนี่กันหน่อย
เห็นบอกว่าไลฟ์สไตล์ค่อนข้างที่จะหรูหรา
ใช้ชีวิตหรูหราแล้วก็มักจะถ่ายคลิปถ่ายภาพการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยค่ะ
ไปดูที่บ้านของมินนี่คือมินนี่เป็นคนจังหวัดเลยแต่มีบ้านอยู่ที่กรุงเทพนะคะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านหลังใหญ่เลยอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางเขนค่ะ
ไปตรวจสอบดูเขาบอกบ้านของมินนี่เนี่ยคือบ้านที่ใหญ่ที่สุดและราคาแพงที่สุดในหมู่บ้านนะคะ
คือราคาปกติของบ้านในหมู่บ้านนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า ล้าน
บ้านของมินนี่ยี่สิบล้านค่ะ
เห็นบอกว่าตอนไปถึงมีคนอยู่ในบ้านนะคะพี่อุ๋ยแต่ว่าไม่มีใครออกมาให้ข้อมูล
เราก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านใกล้เคียงเขาบอกว่าจริงบ้านหลังนี้ก็จะมีแม่บ้านที่คอยมาดูแลอยู่
ตั้งแต่มีข่าวออกมาเนี่ยแม่บ้านก็ไม่ออกมาจากบ้านเลยเหมือนจะถูกสั่งห้ามให้อยู่นิ่งอยู่เฉยอะค่ะ
ที่ผ่านมาเคยเห็นมินนี่อยู่กับเด็กผู้ชายนะคะแต่ไม่รู้ว่าใช่ลูกหรือเปล่า
ก็เห็นมีคนในเครื่องแบบแวะเวียนมาหาบ้าง
เมื่อสามเดือนก่อนหน้านี้บ้านหลังเนี้ยบ้านของมินนี่เนี่ยเพิ่งจะมีการจัดบ้านไปเองจัดงานไม่รู้ว่าขึ้นบ้านใหม่หรือว่างานอะไร
แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนหรูคนมีฐานะแหละเพราะรถที่เวียนเข้ามาจอดร่วมงานอะ รถหรูทั้งนั้นเลย ครับ
เท่าที่เคยเจอมินนี่เนี่ยก็เห็นว่าเป็นคนที่สวยน่ารักยิ้มแย้มดี
นี่มาเห็นจากข่าวก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วเราเคยเห็น รถ นายตำรวจหรือใครเข้ามาแวะเวียนไหม อ๋อมีมี อ่า คือคือคือหมายถึงว่าแต่งแต่งชุดเครื่องแบบ
ซึ่งเป็นตำรวจด้วย แต่ตัดผมแบบนั้นไหมแต่งตัวแบบนั้นไหม

ตอนที่โดนถูกจับใช่ไหมคะแล้วตอนนี้เขาก็ไปต่างประเทศ

อย่างที่บอกว่าตอนนี้มินนี่อยู่ที่สิงคโปร์นะคะ
หลังจากได้รับการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนในคดีเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ค่ะ
ก็มีการโพสต์อิริยบทต่างค่ะ

ใช้ชีวิตประจำวันไลฟ์สไตล์หรูหราท่องเที่ยวต่างประเทศ
อย่างก่อนที่จะถูกแจ้งข้อหาเนี่ย มิถุนายนไปกรุงพนมเปญกัมพูชา
เมษายนไปไต้หวันนะคะแล้วก็กิจกรรม ต่างๆของมินนี่นะคะ
เป็นคนชอบเล่นกีฬาชอบออกกำลังกาย กีฬาที่เล่นอ่านี่
มีเล่นบอร์ดนะมีซ้อมยิงปืนด้วยนี่
มีคลิปซ้อมยิงปืนนะคะ ไม่รู้ที่ไหนเหมือนกัน

นี่ ขี่ม้านี่ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกันนะยิงปืนก็ใช้เงินเยอะนะ
กระสงกระสุนก็ไม่ถูกนะคะแล้วก็ชอบเลี้ยงงูมั้งคะ
อ่ามันมีภาพที่เหมือนกับว่าเลี้ยงงูเนี่ยซึ่งก็
ไม่ใช่งูแบบไพทอนธรรมดามันก็เป็นงูเลี้ยงสายสวยงาม
ก็มีราคาอีกเหมือนกัน แต่มันก็ความจริงก็เป็นสิทธิ์ของเขานะใช่ไหม
ใช่ค่ะมันเป็นไลฟ์สไตล์ส่วนตัว เพียงแต่ว่าสิ่งที่เขากำลังเผชิญอยู่ก็คือ
การถูกแจ้งข้อหาตกเป็นผู้ต้องหา ในคดีทำเว็บพนันออนไลน์แล้วก็ฟอกเงินใช่ ค่ะ
อืมซึ่งก็มีสิทธิ์ในการสู้ข้อกล่าวหาถูกต้องค่ะ
ชีวิตธรรมดาปกติเขาก็มีอย่างช่วงโควิดสิบเก้านี่เขาก็ร่วมกับครอบครัว
แจกข้าวให้คนที่เดือดร้อนที่จังหวัดเลยด้วยครับเพราะที่บ้านก็เป็นเหมือนกับนักการเมืองท้องถิ่นที่เลยใช่ไหม
อะก็มีเหมือนกัน เพียงแต่ว่าตอนนี้ไอ้ข้อหาที่มินนี่เขาถูกจับ
แล้วก็แจ้งข้อหาไว้เรื่องการทำเว็บพนันออนไลน์เนี่ย มันโยงใยแล้วก็ขยายผลต่อมาเนี่ย
ไปถึงตำรวจแปดนายไงใช่ไหมฮะซึ่งแปดนายนี้เนี่ยแม่ใกล้ชิดแล้วก็เป็นลูกน้องบิ๊กโจ๊ก
แต่ยังไม่ได้ถึงบิ๊กโจ๊กนะฮะ มันยังไม่มีการแจ้งข้อหาอะไรกับบิ๊กโจ๊กนะ ยังค่ะ